คุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ตื่นเช้าขึ้นมา
เราจะได้เห็นข่าวได้อ่านข่าวได้ฟังข่าวแบบที่คุณน้ำแข็งว่าเนี่ย
มีทุกวัน ข่าวคนถูกหลอกจากแก๊งมิจฉาชีพทางออนไลน์
ในรูปแบบต่างนานาสารพัดสารพันธุ์
ถูกหลอกน้อยก็มีถูกหลอกมากก็มีถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัวก็มี
แล้วถูกหลอกจนตัวเองหมดเงินแล้วเนี่ย ยังต้องกู้เงินมาเพื่อโอนไปเพิ่มให้มันอีก
คือหมดเนื้อหมดตัวแล้วยังติดลบอีกเป็นหนี้อีก เพราะอะไรล่ะครับ
ก็เพราะเชื่อว่ามันจะได้เงินคืนมาในจำนวนที่มากกว่าที่จะโอนไป
ตามที่แก๊งพวกนี้มันใช้จิตวิทยาหลอกล่อนั่นแหละ บางคนเนี่ย
เห็นที่ให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงก็รู้และเอกใจแล้วล่ะ
ว่าเอ๊ะมันไม่ดีแล้วแต่ว่าถ้าไม่ทำตามที่มันบอก
ไอ้เงินที่โอนไปก่อนเนี่ยก็หายหมดสิ แต่ถ้าทำตามที่มันบอก
ก็ยังมีความหวังว่าเออมันยังมีโอกาสที่ที่จะได้เงินกลับมาอย่าง
อย่างที่มันบอกก็ต้องเสี่ยงต่อนี่คือคนที่หมดเนื้อหมดตัว
และติดลบ แล้วเพราะว่าต้องไปหยิบไปยืมคนอื่นมาโอนให้พวกมันต่อเนี่ย
ท่านผู้ชมคงนึกออกนะว่าเขาเขาจะตกอยู่ในภาวะแบบไหน
หมดเนื้อหมดตัว ทุกข์เครียด ช่วงที่ผ่านมาหลายคนฆ่าตัวตาย
เป็นคดีก็มีแจ้งความก็มีไม่แจ้งความก็มีเพราะว่าหนีความเครียด
หนีความทุกข์ คนในครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง
ก็ต้องทุกข์ทรมาน อยู่ในภาวะตายทั้งเป็นมีเยอะเลยครับ
อันนี้ที่เป็นข่าวบ่อยมากในช่วงหลัง ไม่ว่าจะข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์
หรือเจอข่าวในทีวีข่าวในคลิป ออนไลน์ ถัดมาข่าวที่สองที่
ที่ตามมาตีคู่กันก็คือ เป็นข่าวที่เสียงเตือนคำเตือน
จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง ตั้งแต่รัฐบาลตั้งแต่หน่วยงานนั้น
หน่วยงานนี้ รัฐบาลผมก็ได้ยินว่าโฆษกและรองโฆษกรัฐบาล
โผล่หน้าออกมาเตือนหลายครั้งแล้วนี่ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตือน
ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายสถาบันการเงินทั้งหลายก็เตือน ว่าอย่าไปเชื่อ
ที่มันเอาโลโก้ของธนาคารไปแปะไว้เนี่ยไม่ใช่
กระทรวงดิจิตอลที่รับผิดชอบโดยตรง ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็ออกมาเตือน แล้วมันเป็นยังไง เตือนแล้วได้อะไรไหมครับ
ตอบว่าเอาไม่อยู่หรอกครับ คำเตือนจากหน่วยงานต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
มันไม่ได้ไปหยุดยั้งกระบวนการหลอกลวง ไม่ได้ทำให้มันหยุดชะงัก
เท่าที่ควรจะเป็น คนที่หลงเชื่อ ก็ยังหลงเชื่อไปเรื่อย
วงจรของการหลอกลวง ก็ไปเรื่อยๆ คือฝ่ายหลอกก็ยังหลอกได้
ฝ่ายถูกหลอกก็ยังคงตกเป็นเหยื่อถูกหลอกต่อ ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตั้งกี่หน่วยงานออกมาเตือน
ถามว่าเพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าไอ้โรคทุกวันนี้เนี่ย
มันเป็นโลกที่ข่าวสารหลากหลาย คำเตือนต่างๆนานา
มันเข้าไม่ถึงครับคือไม่ถึงหูประชาชนไม่ถึงตาประชาชน
ถึงเข้าถึงก็เข้าถึงในส่วนในส่วนน้อย
คำถามที่ตามมาก็คือ นอกจาก
จะเตือนกันแบบกระปีกระปรอยเตือนกันตามหน้าที่ ผู้เกี่ยวข้องควรจะต้องทำอย่างไรอีก
ผมคิดว่าถึงวันนี้ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้อง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ คือต้องจับมือกัน
ลงทุนครับ ลงทุนทำอะไร ลงทุนที่จะทำให้คำเตือนเนี่ย
เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุด
เท่าที่จะมากได้ ไอ้เตือนกันแบบกระปรีกระปลอย
เป็นรายวันเนี่ยไม่มีประโยชน์ แล้วถ้าจะให้เตือนแบบเข้าถึงประชาชนเนี่ย
มันต้องใช้งบประมาณ มีค่าใช้จ่าย
เช่นทำเป็นคลิปทำเป็นสปอร์ต ออกวิทยุออกโทรทัศน์
โทรทัศน์เนี่ยมันแพงหน่อย แต่ต้องลงทุน
ช่องไหนกำลังฉายละครหนังกันอยู่ช่องไหนกำลังรายการมีฮิตฮิตกันอยู่
รัฐบาลไปแทรกตรงนั้นเตือนประชาชน
คนกำลังดูละครอยู่ชาวบ้านทั่วไปเขากำลังดูละครอยู่
มีคำเตือนแวบเรื่องเรื่องนี้ออกมาระวังนะครับ
ถูกหลอกอย่ากดรับ อย่าไปทำอย่างโน้นอย่าไปทำอย่างนี้
ผมว่ามันเข้าถึง เพราะว่าคนที่ถูกหลอกเนี่ยเขาดู
ดูรายการสำคัญสำคัญดูรายการข่าวรายการที่มีเรตติ้งสูงสูง
ดูรายการละครเตือนเข้าไปตรงนั้นเลย แน่นอนครับ
มันต้องใช้เงินสถานีเขาไม่ให้ฟรีหรอก
แต่ว่าการใช้เงินเพื่อให้ประชาชนรอดพ้นจากการถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัว
ให้รอดพ้นจากการฆ่าตัวตายให้รอดพ้นจากการทุกข์ทรมานทั้งครอบครัวเนี่ย
มันคุ้มไหมล่ะครับ มันคุ้มครับ
รัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปหมดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องตั้งเยอะแยะ
ประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ยังเห็น
ยังใช้งบประมาณกันโครมโครมได้ แล้วทำไมจะเอาเงินไป
ไปจ่ายเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนรอดพ้นจากแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋น
ทำไมถึงทำไม่ได้อันนี้ต้องคิดใหม่
คิดใหม่ใส่เงินลงไปเลย ออกสปอร์ตทางทีวี
เตือนทางวิทยุเตือนทางหนังสือพิมพ์
ซื้อหน้าหนังสือพิมพ์ล้อมกรอบ แล้วเตือนออกมา
ด้วยภาษาที่ให้คนฟังเข้าใจง่าย
เป้าหมายคือต้องการให้คำเตือนนั้นเนี่ยแรงถี่และเข้าหู
เข้าตาประชาชน เรียกว่าเตือนให้รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าอย่างนั้นเถอะ
มันถึงจะได้ประโยชน์เตือนจนกระทั่งว่า
แก๊งมิจฉาชีพส่งอะไรเข้ามาทางมือถือคนรู้ทัน
ไม่มีใครกดเข้าไปดู ไม่มีใครตกเข้าไปเหยื่อไปกดนั่นกดนี่
จนต้องจ่ายเงินต้องเสียเงิน เตือนเอาเป็นว่าเตือนจนแก๊งมิจฉาชีพหาเหยื่อไม่ได้ก็แล้วกัน
เพราะคนรู้ทัน นี่อยากเรียกร้องว่า
รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเอาแบบนี้ ต้องเตือนกันแบบนี้
อย่างวันนี้เนี่ยจะยกตัวอย่างเรื่อง
ไอ้การจ้างเยาวชนเปิดบัญชีม้า ซึ่งกำลังระบาดกันอยู่
คือรับจ้างเปิดบัญชีเขาเรียกบัญชีม้าเพื่อให้พวก
แก๊งหลอกลวงเนี่ยให้โอนเข้าบัญชีนี้
ก็เห็นมีหัวข่าวเตือนออกมาเยอะไปหมดเช่น
เตือน เตือนบัญชีม้าโตพุ่ง
ธนาคารแห่งประเทศไทย ตกแบงค์ล้อมคอก
ทีนี้ลองไปดูเนื้อข่าวที่ใครเตือน
วันนี้คุณสิริสิริธาดา พนมวันณอายุทยา

ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ท่านพูดถึงกรณีที่มิจฉาชีพ
จ้างให้เปิดบัญชีม้า

หลักเกณฑ์การเปิดบัญชีของเยาวชน

จะมีระเบียบการเปิดบัญชี
ที่กำหนดอายุขั้นต่ำ
ถ้าหากเอาอายุไม่ถึงตามเงื่อนไข
จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง
และจะต้องให้ผู้ปกครองร่วมเปิดบัญชีด้วย

กำหนดวงเงินมาตรฐาน

อยู่ระหว่างการหารือกับธนาคารต่าง
เพื่อพิจารณากำหนดวงเงินที่เหมาะสม

เนื่องจากว่าพบว่าเยาวชนเนี่ย
โอนเงินได้ถึงห้าแสนบาทต่อวัน

จากสถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พบว่าจำนวนบัญชีม้า
ที่ธนาคารส่งให้สำนักงานปปงตรวจสอบธุรกรรมเนี่ย

มันเพิ่มขึ้นทุกเดือน
อย่างเช่นเดือนพฤษภาหกห้าเนี่ย
เปิด หกพันสองร้อยสิบเอ็ด บัญชี

เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเก้าบัญชี

ตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพ

ที่จะได้จากการรับจ้างเปิดบัญชี
เพราะอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย

ไม่คุ้มกับสิ่งที่ได้รับ

ที่จะทำให้เยาวชนเข้าถึง

เขาก็ต้องถูกหลอกถูกใช้ต่อไป

มันป้องกันปัญหาไม่ได้ครับ

เท่าที่กฎหมายจะกำหนดไว้

หนึ่งเข้าคุกแล้วอยู่ไม่นาน

พอรวยแล้วมีเงินเยอะแล้ว

เป็นคดีมันก็จะมันอยู่ทำไมล่ะครับ

หนีแล้วไม่มีปัญญาที่จะไปเอาตัวมาลงโทษได้
คนถูกหลอกมันก็นั่งเจ็บใจอยู่ไหนล่ะ
นี่แหละครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ